เลิกรักเลิกราแต่ไม่เลิกรัง
รังที่ว่าคือรังควานค่ะ
คือผู้ชายเนี่ยเขาเป็นรายเดอร์ผู้หญิงเนี่ยเขาเปิดร้านอาหารตามสั่งอยู่
แล้วคุณคิดดูสิผู้ชายพอเลิกรากันไปกับฝ่ายหญิง
แล้วเอาฉี่ไปปลาใส่ผู้หญิงตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของที่ตลาด

ผู้หญิงเขาเปิดเป็นร้านขายอาหารตามสั่งใช่ไหม
เอาฉี่เอาอึเนี่ยไปปลาใส่ที่ร้าน
แล้วไก่ทอดที่เขาทอดไว้โดนแบบขี่มากระเด็น
มีลูกค้ามานั่งอยู่ด้วยค่ะ ใช่ กลายเป็นไก่ฉี่ หรือว่าไก่อึ
แล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นภาพจับเอาไว้ได้เลยนะ
มอเตอร์ไซค์นั่นน่ะเห็นไหมลูกศรสีเหลืองอะค่ะนี่เป็นตอนที่เกิดเหตุ

ชื่อเขาบอกว่าชื่อว่าในท็อป
เป็นแฟนเก่าของนางสาวบีม
นางสาวบีมเนี่ยเออเป็นหลานสาวนะคะ
แต่ในท็อปเนี่ยเราใช้ชื่อในนี้ว่าในบีนะ
คือกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
ที่ราชบุรีค่ะที่อำเภอเมือง

มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านของแฟนเก่าไป
แล้วแฟนเก่าเปิดเป็นร้านขายอาหารตามสั่ง
แล้วก็ปลาถุงฉี่เข้าไปในร้านแล้วขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
วีรกรรมเขายังไม่จบค่ะเพราะว่าอะไร
บางมุมก็จะเห็นบางทีจอดรถอยู่ข้างถนนเปิด
ปิดกล่องที่อยู่หลังมอเตอร์ไซค์แล้วหยิบขวด มาขวด นั้นน่ะขวดฉี่หรือเปล่าเดี๋ยวดูนะตอนที่เปิดกล่อง มาแบบนี้ค่ะ เออ ไม ไม่ เลย เนี่ยหยิบขวดขวดฉี่มาจะบอกว่าขวดฉี่ก็ไม่ได้ อะหยิบขวดมีน้ำอะไรก็ไม่รู้ นี่ นี่นี่อืม ไม่ใช่ เอาสินค้ามาส่งลูกค้าใช่ ไหม่ ไม่ใช่เอาอาหารมาส่งลูกค้าใช่ไหม
แล้วก็เข้าไปในบ้านของแฟนเก่าที่เปิดเป็นร้านตามสั่ง
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นในเขตเทศบาล
ตำบลหลักเมืองที่ราชบุรีเราก็เลยไปคุยกับเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านเนี่ยคือในติอายุสี่สิบหกปี
เขาบอกว่าหลานสาวผมเนี่ยชื่อบีม
แล้วผู้ชายคนนี้ชื่อท็อปเนี่ยจริงตอนแรกเรายังไม่รู้ไง
แล้วก็เรียกในบีไว้ก่อนอะในท็อปคนนี้นะคะ

เขาตามมาก่อเหตุเขาไม่พอใจที่หลานผมไปบอกเลิกเขา

เคยเอาฉี่มาปลาใส่หลานผมมาสาดใส่หลานผม

หลังจากนั้นก็เอาอึเนี่ยมาเทราดอยู่หน้าร้าน
แล้วร้านผมมันเป็นอาหารตามสั่งนักข่าวคิดดูสิ
ครอบครัวผมก็เลยไปแจ้งความแต่ปลายเดือนกรกฎาที่ผ่านมาแล้ว

ปลายเดือนกรกฎาไปแจ้งความนี่สิบเจ็ดกันยาแล้ว
ยังไม่คืบหน้าสิบแปดกันยาไม่คืบหน้านะคะ
ทีนี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตัวฝ่ายชายเนี่ยกลับมาก่อเหตุอีกค่ะเอาฉี่เนี่ยมาสาดใส่ในร้านแล้วคิดดูสิลูกค้านั่งอยู่สามคนน่ะโดนฉี่กระเด็นใส่ไก่ทอดที่ทอดเอาไว้ ตั้งใจจะขายครับ โอ๊ย
นฉี่กระเด็นใส่เหมือนกันเททิ้งหมดเลย

ทนกระแสไม่ไหวค่ะมามอบตัวกับตำรวจ

แล้วเขาก็บอกว่าเออที่ผมทำไปเนี่ยอารมณ์ชั่ววูบครับ

แต่คุณมีการตะเตรียมการมานะ
เอาใส่ขวดเอาใส่ถุงมานี่คืออารมณ์ชั่ววูบเหรอ

ไก่ทอดที่ทอดไว้แล้วมาโดนฉี่กระเด็นใส่มันก็ขายต่อไม่ได้

ทางฝ่ายหญิงเนี่ยคุณบีมบอกว่าไม่ติดใจอะไรละ
แต่เรื่องคดีเนี่ยก็ปล่อยให้เป็นกระบวนการของกฎหมายละกัน
ก็มาเคลียร์กันที่โรงพักกันนะคะครับ ค่ะ